ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ทัพช้างศึก นักฟุตบอลทีมชาติไทย
เดินทางมาถึงณสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าสนามแล้วนะคะ
นำทัพโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
ท่ามกลางแฟนบอลที่มาต้อนรับ
นักเตะที่นับถือศาสนาพุทธ ได้เดินทาง ลงจากรถโดยสารเพื่อที่จะร่วมกันประกอบพิธีกรรม เพื่อตั้งจิตอธิษฐาน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
วันนี้ทั้งสตาฟโค้ชและนักเตะ สวมเสื้อสีเดียวกัน เป็นชุดลำลองแบบฉบับทัพช้างศึกสีดำล้วน มีตราสัญลักษณ์ โลโก้ ทีมช้างศึกอยู่หน้าอกซ้ายนะคะ
เพื่อร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วันนี้บรรยากาศโดยรอบ ทั้งแฟนบอลรวมถึงนักเตะก็อยู่ในอาการที่สงบ
และจุดแรกที่ตั้งจิตอธิษฐานคือ องค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่หน้าสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานค่ะ

พวกเขาก็ต่างมุ่งหวัง
ที่จะรวบรวมพละกำลังและกำลังใจ
ที่จะสู้ศึกพบกับทีมชาติออสเตรเลีย

ในนัดที่ ห้า ในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียค่ะ

จานมาย

จานมาย
ถัดจากการสักการะองค์พระพุทธานุภาพพิชิตชัย บรรดานักเตะ
ก็จะไปสักการะ องค์พระพรหม ที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ
ชอบดูเยอะ
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ตรงนี้ได้
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
ขอผม
อืม
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
ของนะขอชั่วโมง
หัวไปเจอ
ยาจัน
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

เอาชนะมาให้พ่อหลวงรอเก้า

ไปเลย
ให้พ่อแจกที่อุ่นหน่อย
เมื่อสักครู่นี้มีเสียงของแฟนบอลตะโกนให้กำลังใจ เหล่าบรรดาทัพช้างศึกที่กำลังเตรียมตัวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จุดที่สาม ประจำหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานก็คือองค์พระภูมิเจ้าที่นะคะ
ถ้อยคำใจความ ก็มุ่งหวังที่จะให้นักเตะเก็บชัยชนะ
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทุกคนต่างมีความเชื่อว่าชัยชนะครั้งนี้
จะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และส่งเสียงดังไปถึงบนสวงสวรรค์ค่ะ
ขณะนี้นักเตะก็เตรียมที่จะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
องค์พระภูมิเจ้าที่ ก่อนที่จะขึ้นรถโดยสาร
เพื่อที่จะมุ่งไปเก็บตัวในห้องพักประจำสนามราชมังคลากีฬาสถาน
เพื่อเตรียมตัวแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สิบสอง ทีมสุดท้ายของเอเชีย
ซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลาทุ่มตรงในวันนี้ค่ะ
นอกเหนือจากบรรดานักเตะที่มีความมุ่งหวังที่ต้องการเก็บชัยชนะ
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ
บรรดากองเชียร์ทีมชาติไทย
ก็มีการเตรียมตัว นัดหมายกันทั้ง หก กลุ่ม โซนครอบคลุมที่นั่งบนอัฒจันทร์ในสนามในวันนี้
ตั้งใจที่จะรวมตัวกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา
เพื่อแปลอักษรตัวเลขเก้าเลขไทย
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ขณะนี้สื่อมวลชนก็สัมภาษณ์โค้ช

เยอะเยอะพอสมควรแล้วผมว่าคือเราไม่ได้มารับแน่นอนวันนี้ครับก็เล่นไปตามจังหวะของเกมครับแล้วก็สู้เต็มที่ครับ พูดถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยมาเชียร์เต็มสนามเลย ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนเดิมก็เข้ามา
เต็มสนามเหมือนทุกนัดครับก็ขอบคุณแล้วเราก็ก็อยาก

สารสัญลักษณ์ Thailand National Team และทัพช้างศึกค่ะ โดยคนสุดท้าย ที่กำลังเซ็นลายเซ็น
แก่แฟนบอลนะคะ ก็คือเจชนาธิปสงกระสิน นักฟุตบอลขวัญใจชาวไทยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการเดินทางมาถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานของบรรดานักเตะทีมชาติไทยนะคะ
ก่อนที่จะมีกิจกรรมร่วมกันของแฟนบอลในการแปลอักษรตัวเลขเก้าไทย และจุดเทียนเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ติดตามบรรยากาศในช่วงหน้าทาง Facebook Live ของไทยรัฐได้นะคะ
ในขณะนี้ดิฉันขอจบการบรรยายก่อนค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสนาม ราชมังคลากีฬาสถาน